มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคอนโดแห่ง๑

มีคนจ้างวานให้คนเนี่ยมาทำร้ายเขาหรือเปล่า

เพราะคนที่มาทำร้ายเนี่ยเขาไม่รู้จักเลยนะฮะ

โพสต์เรื่องราวเอาไว้นะครับบอกว่าพี่ชายของเธอถูกทำร้าย
โดยคนทำร้ายเนี่ยเอามีดติดตัวมากลุ่มคนที่มาทำร้ายไม่รู้จัก
ไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนคาดว่ามีคนจ้างวานให้มาก่อเหตุหรือเปล่า
มันเริ่มต้นจากการเกิดการชกต่อยกันก่อนแล้วอีกฝ่ายนึงเนี่ยแอบเอามีดขึ้นมา
แล้วก็ทำร้ายฝั่งเราจนบาดเจ็บกันทุกคนแบบไม่ทันตั้งตัว
แล้วฝั่งนั้นก็หนีไปขี่จักรยานยนต์หนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่คอนโดแห่งหนึ่งแถวพระรามสาม
คืนวันที่ห้าเมษายน ภาพที่โพสต์เป็นช่วงที่เริ่มมีปากเสียงกันเธอบอก
นี่นะฮะส่วนนี้เป็นภาพตอนเจ็บแล้วอันนี้ตอนเริ่มมีปากเสียงกัน
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปนะครับคอนโดแถวพระรามสามนะฮะ
ได้เจอกับคนเจ็บครับ คนเจ็บชื่อเอกพฤษจันกัดอายุสามสิบสี่ปี
เขาบอกว่าเขากับคนในครอบครัวสี่คน

เรื่องจะเชิญพ่อของเขาเนี่ย

ซึ่งพ่อเนี่ยทำงานเป็นช่างประจำคอนโดที่เกิดเหตุนี่แหละ
เพราะไม่ทราบเหตุผลที่ชัดเจนว่าทำไมอยู่ดีเนี่ย
จะมาเชิญพ่อออกจากงานก็คือให้ออกจากงานแล้ว

เป็นคนภายนอกแน่นอนไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคอนโดคอนโดเลย

ก็วิ่งเข้ามาถีบฝั่งของพวกเขา

ฟันใส่เข้าหน้าพี่เขยเขา

จังหวะเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกเขามีคลิปนะฮะ
จังหวะเกิดเหตุเราได้คลิปมาจากคุณเอกพฤษนะฮะท่านผู้ชมครับ
ประชุมดิ เฮ้ยมึงใครวะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงอะไรอะ
เอาไปไป ไปไปไป แค่ที่กูนะพี่เหอนะเดี๋ยวมึงเจอกูแน่

อีกฝั่งนึงเนี่ยอยู่ดีเอามีดขึ้นมาไล่ฟันนะฮะทางฝั่งของคุณเอกพฤษบอกว่าก็เจ็บกันหมดแล้วครับ
หลังจากเหตุสงบก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะตัวของคุณเอกพฤษก็ข้อมือซ้ายถูกฟันเข้าไปเนี่ยเย็บยี่สิบเข็ม
หูขวาอีกหกเข็ม ที่แผ่นหลังอีกสิบเข็ม นะมี อีกคนนึงชื่อพิเชษนะฮะเป็นพี่เขยของเขา ถูกเย็บเข้าที่ใบหน้าห้าสิบเข็ม
ญาติอีกคนนึงก็เจ็บนะ ญาติอีกสองคนก็บาดเจ็บเหมือนกันนี่ฮะมีชินกฤษนะครับโดนฟันเข้าใบหน้าทางฝั่งซ้ายไปถึงหูซ้ายโอ้โห
อีกคนนึงชื่อวัฒนานะฮะโดนฟันเข้าข้อมือขวา

ทางเอกพฤษเนี่ยเขาบอกว่าเขามาทราบหลังจากเกิดเหตุ เจ้าหน้าที่คอนโดเนี่ยพยายามไปช่วยกลุ่มผู้ต้องหาให้ขี่จักรยานยนต์หลบหนีด้วยนะฮะ
แล้วภาพจากกล้องวงจรปิดที่ได้มาเนี่ยก็สันนิษฐานว่านี่จะเป็นคนก่อเหตุหรือเปล่า
พามือมีดเนี่ยเข้าไปหลบข้างในห้องเหมือนเดิมแล้วแล้วพอหลังจากที่ก่อนก่อนตำรวจจะมาเนี่ยก็คือก็จะมีเขาก็พา

ตอนนั้นก็มีพวกเพื่อนผมมาอยู่หลายคนเหมือนกันแต่
แต่ว่าไม่สามารถเข้าไปจับตัวได้เพราะว่ากำลังจะเข้าไป
แล้วแล้วคนที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ยเขาก็ทำฟอร์มว่าจะชักมีดอะไรสักอย่างหนึ่งออกมา

ระหว่างที่ผู้สื่อข่าวของเราคุยกับคุณเอกพฤษอยู่นะครับ
มีหนึ่งในคณะกรรมการที่ดูแลคอนโดเนี่ยเขามาถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นพอดี
ลองดูนะฮะที่มีการพูดคุยกัน

เราได้คุยกับพ่อของเอกพฤษที่เป็นช่างประจำคอนโดนะฮะ
ชื่อในเถิงอายุหกสิบห้าปีนี่ฮะที่ว่าเอกพฤษเขาพยายามไปถามทางเจ้าหน้าที่คอนโด
จะมาให้พ่อเขาออกจากงานทำไม
นี่นะครับจนมีเรื่องมีราวอะไรกันตรงนั้นเนี่ย

พ่อของเอกพฤษเนี่ยเขาบอกว่าที่คอนโดมีการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมา
อยู่ก็มาแจ้งเขาว่าจะให้ออก
ก็รู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม
ก็ไปถามนะคนที่เกี่ยวข้องบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในคอนโด
ได้รับคำตอบว่าให้คณะกรรมการแล้วก็ตัวของคุณเถิงเนี่ยเขาไปคุยกันก็แล้วกัน
แล้วก็เอาเรื่องเข้าที่ประชุมให้มีการชี้แจงว่า
ตกลงทำไมจะให้ช่างประจำคอนโดออก
แต่ก็ไม่มีการชี้แจงอะไรกลับมารู้แค่ว่าจะให้ออก
จนลูกชายคือเอกพฤษกับญาติญาติเนี่ยเขาไปถามกันนั่นแหละ
เขาต้องการถามความเป็นธรรมสุดท้ายก็มีเรื่องเกิดขึ้น
ที่จะคุยกันทางผู้ใหญ่ทางคอนโดเขาก็
ให้คำแนะนำแล้วว่าให้คุยกันด้วยเหตุด้วยผล

ผมทำงานมา ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ตั้งแต่คอนโดสร้างใหม่เลย

มีแต่สมานฉันท์ มันเกินไป อ้าว
ทีนี้ใครมาทำร้ายเขาล่ะ
กลุ่มของเอกพฤษที่เขาจะมาถามเรื่องพ่อเขาจะให้ออกอะไร

นี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์นะฮะ
คุณนัทนะครับอยู่ในห้องทั้งก่อนแล้วก็หลังเกิดเหตุ
บอกว่าอย่างนี้ระหว่างที่อยู่ในห้องเนี่ยนะฮะ

เธอก็ทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันจำอะไรแทบไม่ได้

ยืนยันว่าไม่รู้จักกับกลุ่มคนที่เข้ามาก่อเหตุเลย

ในเถิงที่เป็นช่างประจำคอนโดออกเนี่ย

อายุก็หกสิบกว่าแล้ว

ไม่ได้มีอะไรตื้นลึกหนาบางกว่านั้น
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตัวของนายเอกพฤษเข้าไปแจ้งความกับตำรวจแล้วนะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังติดตามตัวคนร้ายเนี่ยมาดำเนินคดีกันอยู่นะฮะ